ท่านผู้ชมครับเราตามให้ต่อครับเรื่องของคุณยายวัยแปดสิบห้าปีท่านหนึ่งนะฮะ
อยู่แถวเมืองทองธานีนะครับ
คือปกติคุณยายเนี่ยจะโทรไปสั่งอาหารร้านดัง
เชียร์ของร้านคนหนึ่งคอยรับออเดอร์แล้วจะมาส่งให้ที่บ้านค่ะ

โทรมาสั่งเลยนะเขาก็ไปดูดูจนรู้สึกเฮ้ย
บอกตำรวจให้มาดูหน่อยเอ้าคุณยายล้ม

อยู่บ้านคนเดียวด้วยนะฮะ

เราตามให้ว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
คือตอนที่ไปเปิดบ้านได้แล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะช่วยพาไปโรงพยาบาล
แล้วก็เลยร้องไงแต่สุดท้ายก็พาไปโรงพยาบาลได้นะครับ

ก็ไม่รู้จะตะโกนเรียกใครอะไรยังไม่มีใครได้ยิน

เขาบอกเฮ้ยห้าวันหายไปหลายวันทำไมคุณยายไม่โทรมาเลย

คือใส่ใจลูกค้าใส่ใจในรายละเอียด

ถูกต้องถ้าปล่อยผ่านไปเลยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นนะ
พนักงานคนนี้ฮะที่ใส่แว่นเมื่อสักครู่นี้ครับเสื้อสีดำเนี่ยนี่ฮะ
นี่เป็นตอนที่ไปช่วยนะครับคุณยายสมศรีอายุแปดสิบห้าปีนะครับ

เพราะว่าตอนที่พลัดตกจากบันไดบ้านเนี่ย
สะโพกขวาเนี่ยโอ้โหเขียวช้ำเคล็ดแบบลุกไม่ได้เลย
อายุแปดสิบห้าครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวันที่สิบพฤศจิกายน
นะครับการช่วยเหลือคุณยายสมศรีครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ
ถ้าไม่มีนี่ฮะคนนี้ครับ เธอคือคุณอำคายศทแสนอายุสี่สิบห้าปี
โดยเธอบอกว่าอย่างนี้คุณยายสมศรีเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของร้าน
ปกติเนี่ยคุณยายอยู่คนเดียวที่บ้านอยู่แล้วนะฮะแล้วโทรมาสั่งอาหารกับที่ร้านเนี่ยทุกวัน
คุณอำคาเขาก็จะเป็นคนรับสายนะครับพอได้อาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยทำเสร็จ
ก็จะเอาไปส่งให้ค่ะก็เลยรู้ดีว่าคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียว
ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีญาติที่ไหนอยู่ด้วยอยู่บ้านนี้คนเดียวจริง
บ้านหลังใหญ่ด้วยนะฮะเมนูที่สั่งประจำก็มี
กระเพาะปลาโจ๊กปลาเส้นจันทร์ผัดไทย ราดหน้ากุ้งเส้นหมี่นี่สั่งประจำ
เสร็จปุ๊บคุณอำคาเอามาส่งให้ถึงมือ
เพราะว่าไม่ไกลกันมากแถวเมืองทองธานี
แต่ทีนี้เมื่อหกพฤศจิกายนเนี่ยคุณยายเงียบไป
คุณอำคาก็อ๋อก็ธรรมดาเดี๋ยวลูกค้าอาจจะไปสั่งร้านอื่นก็ได้

พฤศจิกายนนี่เว้นไปแล้วนะหกแล้วไปเจ็ดแล้วไปแปด
ก็เออไม่โทรมาอีกไม่สั่งอาหารไม่เท่าไหร่ปกติ
ถ้าไม่ได้สั่งอาหารเนี่ยคุณยายก็มักจะโทรมาคุยด้วยอยู่แล้ว
แต่นิ่งเงียบเลยนะครับก็เลยไปดูที่บ้านดีกว่า
ตะโกนเรียกไม่มีใครตอบรับออกมา ไม่เป็นไรอาจจะไม่อยู่
พฤศจิกายนมาตะโกนเรียกใหม่ไร้วี่แววเหมือนเดิม
พฤศจิกายนไม่ได้เรื่องแล้วคุณอำคาเลยแจ้งตำรวจครับ

พอเปิดประตูบ้านจากประตูรั้วเข้าประตูบ้านได้คุณเขียนมาสอน
ได้ยินเสียงคุณยายร้องโอดโอยแบบ
เหมือนกับคนที่พยายามจะยันตัวลุกขึ้นแต่มันลุกไม่ได้อะ

ถามคุณยายเป็นอะไรคุณยายบอกตกบันไดบ้านลงมาเนี่ยฮะ
ตกมาแล้วอยู่ตรงนี้ไปไหนไม่ได้ ค่ะ

ก็ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับคุณอำคาบอกว่า
เมื่อวานเนี้ยเพิ่งไปเยี่ยมคุณยายมานะครับ
เมื่อสิบเอ็ดพฤศจิกายนเอาวันนี้วันนี้เท่าไหร่ สิบสองเมื่อวานนี้ไปเยี่ยมมา สิบสอง
แล้วคุณยายเนี่ยบอกว่าคิดถึงหลาน
นี่เมื่อวานนะฮะไปเยี่ยมมานะหลังจากที่อาการเรียบร้อยไปโรงพยาบาลมาเนี่ยนะครับ

แต่หลานชายเนี่ยบวชเป็นพระอยู่
ก็บอกว่าอยู่วัดไหนวัดไหนไม่ได้เจอกันนานแล้ว
ก็ไปติดต่อไปประสานให้เรียบร้อยนะฮะ
ตอนนี้พระหลานชายของคุณยายเนี่ยมาเยี่ยมคุณยายแล้วที่บ้าน

ทางหลวงพี่ก็จะนิ่งเฉยอยู่ค่ะ
เพราะว่าก็ไม่ได้เจอกันนานอะเนาะ
ท่านก็แบบแต่คงท่านคงตกใจอะค่ะที่เห็นสภาพของคุณยายท่านเป็นแบบนั้น
แต่ว่าคุณยายก็ตื่นเต้นดีใจร้องไห้
เหมือนเหมือนทำท่าอยากจะกอดหลวงพี่ได้แต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะกอดได้
เราก็เข้าใจแต่ว่าตัวเราก็เลยเป็นคนไปกอดคุณยายแทนหลวงพี่ซะเลย
คือคนคนหนึ่งที่ คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเขาอยู่ที่ไหน
แต่หนูสามารถที่จะตามมาให้อีกคนคนหนึ่งที่ต้องการพบได้
ตรงนี้หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่แบบ เหมือน มันไม่ได้ใช้ความพยายาม
มันไม่ได้เรียกว่าความพยายาม แต่ว่ามันเรียกว่าความตั้งใจ

เพราะว่าถือว่าดูแลเอาใจใส่ลูกค้า แล้วก็นำไปสู่การช่วยเหลือนะฮะ
ไม่รู้ไม่งั้นป่านนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้จริง
ส่วนที่บ้านคุณยายสมศรีวันนี้ครับนอกจากพระหลานชายที่มาเยี่ยมคุณยายที่บ้านแล้วเนี่ยนะครับ
ก็มีเพื่อนบ้านนะครับมีคนที่ทราบข่าวนี้ก็มานะครับมีญาติญาติที่ทราบข่าวก็รู้แล้วนะครับ
ว่าคุณยายเนี่ยตอนนี้มีอาการบาดเจ็บนะครับอาการไม่ค่อยดีนะครับ
แต่คุณยายวันนี้ยังไม่ได้พูดคุยอะไรเพิ่มเติมนะฮะก็คงใช้เวลาอยู่กับพระหลานชายที่ท่านก็มาเยี่ยม

นะคะ ชื่นชมพนักงานคนนี้จริงๆค่ะ